พระพุทธปฏิมาปางแสดงธรรมพระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระ
จีบพระอังคุดกับพระดัชนีเข้าด้วยกันอันเป็นสัญลักษณ์ของคาถาอริยสัจเยธัมมา
ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาความว่า
และความดับของธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีวาทะอย่างนี้
ปางแสดงธรรมเป็นที่นิยมในรัฐอานทรประเทศและลังกา
ในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด
เมื่อรัฐธิมหายานมีอิทธิพลมายังประเทศไทย
จึงได้สร้างพระพุทธปฏิมายืนปางแสดงธรรม อันเป็นลักษณะเฉพาะของพระอมิตาพุทธ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำ